เปิดใจน้องชายธวัชชัยอนุกูลครั้งแรก
ปมติดใจสาเหตุการตายในห้องขัง ดี เอส ไอ
หลังนิติเวชระบุเสียชีวิตเพราะตับแตก
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา